มีคนไหนไหมที่ไปซื้อประกันภัยไว้
สองเจ้าที่ปิดตัวลงไปก็คืออาคเนประกันภัยแล้วก็ไทยประกันภัย
ทวงหนี้กับทางกปวหรือว่ากองทุนประกันวินาศภัยเนี่ยนะ
หลายคนต่อคิวตั้งแต่ข้ามคืนพี่เบิร์ดพี่ปุ้ยฮะตั้งแต่คืนวันอาทิตย์แล้ว

โอ้โหเขาต้องเรียกว่ากางมุ้งกันเลยอะปักหลักกันเลยฮะ

ภาพตอนกลางคืนวันที่ยี่สิบสี่เมษานะคุณผู้ชม
คือคืนวันอาทิตย์จะเห็นผู้เอาประกันภัย
ของบริษัทอาคเนประกันภัยและไทยประกันภัย
ซึ่งเป็นสองบริษัทที่ถูกปิดกิจการ

ตรงนั้นมันจะเป็นที่ตั้งของอาคารที่ทำการ
กองทุนประกันวินาศภัยหรือกปว.
พวกเขาจะยื่นคำทวงหนี้โดยตรงกับกองทุน

ดูจากในคลิปถ้าณตอนนั้นเนี่ย
อาจจะประมาณสักไม่ต่ำกว่าสองร้อยคนคุณผู้ชมฮะ
ตลอดทั้งคืนก็มีคนทยอยทยอยมากันเรื่อย

ตามรายงานคือตลอดทั้งวันเมื่อวานนี้

แต่ละคนเนี่ยต้องอดทนรอคิวกลางแดดร้อนเลยครับ

พื้นที่หน้าอาคารมันรองรับได้ไม่เพียงพอ

ก็ต้องจัดระเบียบระบบเหมือนกันใหม่เลย

แล้วก็ระบุวันเวลาให้ชัดเจนเลยในบัตรคิว
ก็จะมีลายเซ็นของเจ้าหน้าที่กปวมารับรองด้วย
ป้องกันไม่ให้คนทำบัตรคิวปลอมครับ
นอกจากนี้ทางเจ้าหน้าที่กปว.
ยังต้องไปประสานตำรวจจากสนสุธิศาลเนี่ย
มาช่วยกันจัดระเบียบอีกแรงหนึ่งด้วยครับ
โดยการเปิดให้ยื่นคำทวงหนี้โดยตรงกับกองทุนประกันวินาศภัย

จะมีให้ลงทะเบียนไปจนถึงสิบสี่กรกฎาคม

สามารถจะเดินทางมาตามวันเวลานัดหมายได้

ก็เลยเป็นสาเหตุที่เมื่อวานนี้เนี่ย
นี่ฮะ โอ้ร้อนด้วยนะ

เพราะอย่างที่บอกไปเขารับวันละห้าร้อยคนเท่านั้น

บางคนบอกโอ้โหนี่ประเทศไทยมาถึงจุดนี้กันแล้วเหรอ
บางคนก็บอกจะเคลมประกันแต่ละทีต้องลำบากขนาดนี้เลยเหรอ
ซื้อง่ายตอนจะได้ยากมาก

โอ้โหตอนเจ้าหน้าที่ของบริษัทประกันภัย

แต่พอจะมาเคลมเคลมกันกลางแดด
เจ็บ เออเจ็บจริงจุกจริงฮะ
คือผมเนี่ยนะก่อนจะเป็นนักข่าวผมเคยทำ
ประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับภาพรวมของธุรกิจประกันชีวิตนะ
แต่ผมอยากจะพูดในภาพรวมของธุรกิจประกันภัยว่า
เรื่องภาพลักษณ์เรื่องนี้มันมันสร้างยากมาก
บริษัทประกันภัยต่างคุณมีประสบการณ์แล้ว

คุณต้องคิดในแบบที่คุณจ่ายได้
ค่ะเอาที่ตัวเองไหวอะ
หายทั้งธุรกิจทั้งภาพรวมทั้งหมดนะฮะ

ในการทำประชาสัมพันธ์ภาพรวมของธุรกิจประกันภัย